ผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
ในห้องนั้นเป็นห้องรวมคุณผู้ชมเธอกับผู้ป่วยคนหนึ่งนอนข้างกัน
ฝั่งตรงข้ามเตียงจะว่างอยู่แต่มันไม่ว่างสิ
มันมีสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเธอถ่ายคลิปได้ทั้งหมดนะฮะเอาไปฟังครับ
ไฟมันดับ แล้วเสียงแอดแอดเหมือนมีคนขยับ ตัว ได้ ค่ะ ไม่ได้ยิน เสียงแอดอะ

เคยไปนอนไหม เคยไปนอน จำสีได้
เคยไป แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ อันนี้คือวันพระใหญ่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยคือวันพระใหญ่ เฮ้ยน่ากลัวนะ ถ้าถ้าเราไปนอน เจอไหม วันอาสาฬเหรอคะ
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันพระใหญ่เอาสักหน่อยที่โรงพยาบาลปล.

เป็นห้องรวมผู้สูงอายุ

เธอก็หันเข้าหากำแพงตั้งใจจะนอนหลับ

มีนะมีนะมีคนนอนอันนี้มีคนนอนแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีเสียงเตียงดังอยู่
ซึ่งเสียงเตียงฝั่งตรงข้ามมันเอี๊ยดเอี๊ยดแอดแอดเหมือนมีคนลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืนอะไรแบบนี้
ซึ่งฝั่งตรงข้ามเธอไม่มีคนนอนเธอก็หันไปมองด้วยความรำคาญ
เพราะเป็นคนที่ไม่กลัวผีก็เลยจ้องตามเสียงว่ามันคือเสียงอะไร
พักหนึ่งพอจ้องไปหยิบโทรศัพท์มาถ่าย
เตียงว่างอยู่อ้าวไฟก็ดับ

หมอนหนุนมันยุบลง

มันยวบลงเหมือนมีคนนอนอยู่แต่เตียงมันว่างอยู่ไง

เธอก็เลยเพ่งมองไปตาฝาดหรือเปล่า
หมอนยุบจริงใช่เขาบอกว่าเหมือนมีคนลุกขึ้นจากเตียงแล้วเสียงมันก็ดัง
ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแต่พอถ่ายปุ๊บมันเป็นจังหวะที่มีคนลุกจากเตียงไปแล้ว
คือหมอนมันฟูกลับขึ้นมา
นอกจากเสียงเตียงคนไข้ดังเอี๊ยดแอดแล้วเนี่ย

สิ่งที่เธอเห็นคือประตูห้องมันเปิดได้

หญิงคนนี้เขียนทิ้งท้ายว่าขออภัยมือสั่นนิดหน่อย

นี่ฮะ แต่ที่เตียงก็ไม่ได้มีรอยแบบ

ทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังผู้หญิงคนที่โพสต์
เธอบอกว่าเธอชื่อเมย์ครับนางสาวนัฐกา

เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ไม่มีการใส่ซาวเทคนิคใดทั้งสิ้น

เธอก็นอนคลุมโปรงด้วยความกลัวจนถึงเช้า
ทั้งที่เป็นคนไม่กลัวผีเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นวันพระใหญ่ที่ผ่านมา

ของคนตายที่เขาเคยนอนตรงนี้ นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะจัดฉากหรือเปล่าหวังยอดไลค์หรือเปล่าให้คนไปเปิดประตูหรือเปล่าเพราะด้านล่างก็ไม่เห็นมีคนอยู่หรือเปล่า อืม
ที่มันเกิดขึ้นซึ่งก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เธอก็โพสต์ให้เห็นว่าเป็นโรงพยาบาลปลสมุทรปราการครับ